ตอนที่ทราบข่าวครั้งแรกตอนที่มีคนส่งข่าวไปบอกว่าเออพ่อเราเริ่ม

ก็ต้อง เล่าย้อนไปนะครับ
ครับว่าคือวันนั้นก็คือจริงๆแล้วมันเป็นวันครอบครัวทั่วไปนะฮะ

แล้วเราก็ไม่คิดเลยว่าเหตุการณ์เนี้ยมันจะเกิดขึ้น
ก็คือคุณพ่อเอ่อ เป็นโรคหัวใจเอ่อกระทันหันครับ
ซึ่งมันอาจจะเกิดมาจาก เส้นเลือดหัวใจ

คุณหมอ พูดตามตรงเลย ครับ
พ่อก็ยังอาการยังไม่คงที่เท่าไหร่
ครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน ไอ ซี ยู อยู่ครับ
ผมเชื่อว่าใน อีกไม่กี่วันอะไรเงี้ยเดี๋ยวคุณพ่อ
คือจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ที่แบบเกิดขึ้นมา
ได้พาคุณพ่อไปตรวจร่างกายอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ได้เจออะไรครับ
เพราะว่าเราเราอาจจะคิดว่าคุณพ่อแข็งแรงดี
เพราะว่าด้วยความที่ ชีวิตประจำวันของเขาก็จะค่อนข้างแบบดีมากเลย
คือแบบออกกำลังกายสม่ำเสมออะไรเงี้ยครับทานของดีๆอะไร
ก็เลยไม่ได้คิดว่าพ่อจะมาเป็นเกี่ยวกับหัวใจ
ซึ่งตอนที่เราไปตรวจเนี่ยเราจะตรวจแค่ความดันเบาหวาน
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตรวจสมองซึ่งพอตรวจเสร็จปุ๊บก็ไม่ได้เจออะไร
ก็เลยก็เลยไม่ได้คิดว่าจะเป็นอะไร

การเตือนอะไรมาก่อน อาการเจ็บหน้าอกเหนื่อยหอบอะไร ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับไม่มีครับ
ไม่มี ใช่ครับหลังจากดูหนังเสร็จอะครับตอนนั้นคุณพ่อยังเดินเหินอะไรปกติไหมครับตอนที่ออกมาจากโรง
ไม่ครับคือเหตุการณ์เกิดขึ้นหลังจากดูหนังเสร็จพอดีเกิดขึ้นในโรงเลยฮะ ในโรง
ใช่ครับคือหนังกำลังจบแล้วพ่อก็เป็นเอ่อ
ชักเลยครับ แล้ววินาทีนั้นยังไงฮะคนมารุมกันช่วยหรือว่าตะโกนให้คนมาช่วยหรือยังไง ก็
คือตอนแรกเราก็ได้ยินเสียงแม่ก่อนครับหันไปดูข้างๆนะฮะ
ก็เห็นแม่ร้องตะโกนให้คนช่วยอะไรเงี้ยแบบ
พ่อเราก็ตกใจมากนะตอนนั้นครับก็แบบตั้งสติก่อนอะไรเงี้ย ครับ
ก็คือ แม่ก็พยายามแบบช่วยพ่อแบบ ซี พี อาร์ แล้วก็ช่วยผายปอดนะฮะ ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ทีนี้ผมก็เลยแบบพยายามดึงแม่ออกไปเพราะว่ามันมีเอ่อคนเยอะแล้วเราก็
เอาจริงตอนนั้นเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะ

เพราะว่าพ่อตอนนั้นเหมือนแบบไม่มีไม่ติดสติแล้วแล้วก็ลมหายใจ
ก็เริ่มแบบไม่มีแล้วอะไรเงี้ยชีพจรก็เริ่มแบบน้อยลงอะไรเงี้ยครับณตอนที่ณตอนนั้นนะฮะ ตอนนั้นใจเสียไหมครับตัวกอล์ฟเอง โหคือ
มันมันเป็นความรู้สึกที่แบบแบล็งมาก
กว่าครับ คือเราช็อกด้วยเราก็คิดว่าเออมันมันเกิดขึ้นจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
ซึ่งก็ตั้งตัวไม่ถูกเหมือนกันครับ แล้วพอมาถึงโรงพยาบาล
คือณตอนนั้นเราก็ เอาจริงๆเราไม่รู้เลยว่าสาเหตุมันคืออะไรนะฮะ
จน พอคุณพ่อมาถึงที่โรงพยาบาลนะครับ
คุณหมอก็เลย ตรวจร่างกายไปเรื่อยๆทุกส่วนครับ
สแกนสมองตรวจนั่นตรวจนี่จนแบบว่ามาเจอว่าพ่อเป็นโรคหัวใจตีบ
ซึ่งเราก็เพิ่งรู้นะตอนนั้นเลยนะครับว่าพ่อเป็นโรคหัวใจตีบ
เส้นหลักด้วย ก็เลยทำการรักษาโดยการทำบอลลูนนะครับผม
ทำบอลลูนไปเสร็จปุ๊บ ก็คือตอนนี้คุณพ่อทำบอลลูนแล้วเรียบร้อย
ตามที่คุยกับคุณหมอนะฮะ ก็ ปกติดีหมายถึงว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆ
แต่ตอนนี้คุณพ่อยังไม่รู้สึกตัวเพราะว่าอาจจะด้วยที่ว่า ขาดออกซิเจนไปนาน

น้อยสามวันถึงอาทิตย์หนึ่งอะครับเพราะว่า
ว่ายังไม่คงที่ครับ ตอนนี้อาการกระเตื้องดีขึ้นเรื่อยๆไหมคุณหมอหรือว่ายังคงที่ คือ
เท่าที่ผมเอ่อดูตลอดนะครับ
คืออย่างคุณหมอที่คุณหมอพูดเขาเราก็มันเป็นเหมือนการที่
Prediction มากกว่าครับเราเองก็ใช้ความรู้สึกของเรามากกว่า
ผมก็รู้สึกว่าคุณพ่อก็รับรู้ รับรู้กำลังใจของเรา
ในการที่เวลาเราเข้าไปในห้องไปนั่งไปพูดถึงคุณพ่อ
ไป จับคุณพ่อหรืออะไรเงี้ยให้เขารู้สึกตัวว่าเรามาแล้ว
คุณแม่ก็ทุกคนก็พยายามทำให้คุณพ่อรับรู้อะไร
ผมว่าคุณพ่อก็รับรู้แล้วก็รู้สึกตัวดี
แต่ว่าในทางการแพทย์ผมก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าดีขึ้นไหมอะไรเงี้ย
แต่เราเองก็ผมเชื่อว่าคุณพ่อเป็นคนเก่ง
แล้วก็เป็นเป็นคนที่ แข็งแรงนะฮะ
ยังไงคุณพ่อก็ต้องกลับมาฟื้นเร็วๆอะไร
ครับ ยังต้องเป็นห่วงอะไรอีกไหมครับแบบว่าคุณหมอบอกต้องดูอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ไหมครับ คือ
จริงแล้วมันก็ต้องดูอย่างใกล้ชิดนะครับ
เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ที่ค่อนข้างรุนแรงกับเหตุการณ์นี้นะครับ
ก็ต้องอย่างเดียวคือต้องรอคุณพ่อฟื้นตัวอย่างเดียวเลย
ซึ่งคุณหมอเขาก็แนะนำหลายรูปแบบนะฮะ
ซึ่งเราเองก็ ก็เชื่ออย่างเดียวเราเราไม่ได้แบบ ฟังในตรงนั้นมากเท่าไหร่
เรารู้สึกว่ายังไงคุณพ่อก็ต้องฟื้นขึ้นมา
ครับตอนนี้คุณพ่อถึงมือหมอแล้วสภาพจิตใจครอบครัว
คุณแม่แล้วก็น้องสาวถึงตัวก๊อตด้วยเป็นยังไงบ้างนะตอนนี้
จริงก็พูดตามตรงก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโดยเฉพาะ
คุณแม่เราผมเองเนี่ยเป็นห่วงคุณแม่มากเลย
คือตัวเราเอง มันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ
แต่ว่าเราต้องเข้มแข็งกว่าคุณแม่
คนที่มาเป็นเหมือนเสาหลักก็น่าจะเป็นผม

คุณแม่เขาแบบเราก็เห็นเขามา
หมายถึงว่าเรารู้ว่าเขาอยู่กันมาแค่สองคนโดยมันโดย
มันก็ คงทำใจยากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ

ต็มที่ครับ เขาเห็นเมื่อวันก่อนต้องไปถ่ายละค
ด้วยอะไร เงี้ย เป็นไงครับ เป็น ไงครับ
เราจริงๆเราเครียดมากเลยนะครับแต่เราก็ต้องทำงานให้มันสำเร็จ
เพราะว่า มันเป็นงานที่เรารับมาแล้ว

แสดงว่างานต่อไปก็ยังแบบ ก็ยังทำงานปก
ว่าจะพักสักพัก เอ่อ

ขั้นตอนการรักษาคุณพ่อคุณหมอได้อธิบาย
ไหมครับว่าจากขั้นนี้ต่อไปต่อไป

ไง หนูว่ารอดูอาการ ใช่ก็ต้องรอ
ต้องรอดูอาการเพราะว่าตอนนี้แพทย์บอกต้องดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็ต้องดูแบบวันวันต่อวันเลยค่ะแต่ตอนนี้ก็คือ ยัง ยังแผน ใช่เขาบอกว่าขอในหนึ่งวีคเนี่ยขอให้อยู่ในการดูแลที่ใกล้ชิดก่อนค่ะ ให้แบบ stable ก่อน ยังยังวางแผนตำแหน่ง ข้างหน้าไม่ได้ เพราะว่า มัน

ก็ต้องดูต่อไปครับ อย่างสมองที่ขาดออกซิเจนคุณหมอได้บอกหรือยังคะว่า อาการ จะมี ประเมิน ความเสี่ยง มันจะ มีโอกาส ฟื้นฟูไหมหรือ
ไหนบ้าง ผมคิดว่า น่าจะ

ว่า ต้องรอดูครับ

แบบว่าบอกได้เลยว่า เอ่อเมื่อไหร่

คอหรือว่าเอ่อขยับตัวนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ

มีอะไร กำกำลังใจดี เพื่อนๆในวง กำลังใจเป็นไง

ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักศึกษา

สองท่านที่มาช่วยเหลือ
แล้วก็มีพี่ๆณตรงนั้นนะครับ

พี่เอ่อนักข่าวช่องวันที่เขามาช่วยเหลือกันอะไรเงี้ยชื่อ
มาเป็นเหมือนแบบกระบอกเสียง แรก นะฮะแล้วก็ กระบอก เสียง

คุณพ่อนะฮะแล้วก็คุณแม่หรือครอบครัวทั้งครอบครัวผมได้รับ
ทุกคนรู้สึกถึงกำลังใจที่ดีจากทุกคนนะฮะยังไงก็ ขอบคุณทุกคนมากที่เป็นกำลังใจให้ผมเชื่อว่า
ถ้าพ่อฟื้นขึ้นมาพ่อคงแบบเขินนะแบบโห ทำไมถึงมีคนมาให้กำลังใจเราขนาดนี้อะไรเงี้ย
กลายเป็นแบบเรื่องที่ทุกคนเอ่อสนใจหรือว่าให้ความสำคัญ

ถ้าฟื้นขึ้นมาผมก็ต้องดีใจมากครับ กับหน้าที่เสาหลักของครอบครัวหลังจากนี้ไปวางแผนหรือว่ายังไงบ้างกังวลอะไรไหม ก็ผมเอง
ก็จริงๆก็ทำงานทุกอย่างที่เราค้างคานะฮะ
ที่ทำอยู่อย่างเต็มที่อยู่แล้วครับ ซึ่งงานตรงนี้เราก็จะทำต่อไปเรื่อย
ทำอย่างเต็มที่เพื่อ ความสุขเพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัวนะครับ
เราไม่รู้หรอกว่า ในอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้างอะไรเงี้ย
แต่เราก็ต้องทำวันนี้แล้วก็วันต่อไปให้ดีที่สุด
ถามว่าวางแผนอะไรไหมก็ณตอนนี้ยังครับตอนนี้ สนใจแค่คุณพ่ออย่างเดียว

ก็เหมือนตอนนี้เราเป็นเสาหลักแล้วเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาคุณพ่อ
หรือว่าอะไรในการดูแลครอบครัวเรายังไหวไหมในการทำงาน ถามว่าไหวไหม
ถ้าพูดตรงๆตามตรงเลยครับมันก็ค่อนข้างหนักครับ
แต่เราเองก็ไหวฮะเราก็สู้เต็มที่
เราก็ทำงานหนักก็เพื่อสิ่งเหล่านี้แหละฮะครอบครัว
ครับผม โอเคเนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ